อะคุณผู้ชมครับพาไปที่พนมรัฐฟาร์มนะครับอยู่ที่หมู่หกอำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานีภายในสวนเลี้ยงหมูแม่พันธุ์และหมูขุนซึ่งหมูขุนของเขาอะจะทำการเลี้ยงแบบ
หมูหลุมประยุกต์ครับน้องใบตอง เลี้ยงแบบชีวภาพ ยังไงคะ
ไปถามเจ้าของนะครับคุณพนมรัฐรักเหล็กเล่าว่าประโยชน์ของการเลี้ยงหมูหลุมนอกจากจะขายตัวของหมูได้แล้วนะ
ยังสามารถนำมูลหมูหลุมมาทำเป็นดินปลูกฮะโดยจะนำขี้หมูเนี่ยไปผสมกับมูลไส้เดือนแล้วก็แกลบด้วยแล้วเอาบรรจุกระสอบขายนะ
บาทต่อเดือนยังไม่ได้นับรวมการขายตัวเนื้อหมูนะ เยอะนะ
รายได้ปังมากสำหรับดินปลูกนะฮะที่เป็นขี้หมูหลุมเนี่ยได้รับความสนใจจากเกษตรกรอย่างมาก
ใครที่สนใจสามารถสั่งดินปลูกขี้หมูหลุมเนี่ยหรือว่าศึกษาเป็นเกษตรกรแบบผสมผสาน
ได้ที่พนมรัฐฟาร์มหรือสอบถามเส้นทางต่างที่จะเดินทางไป
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะฮะ ลองโทรไปสอบถามกันดู จ้ะ
ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อก็หมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับ
ก็สร้างรายได้ดีสำหรับใครที่สนใจการเลี้ยงสัตว์หรือการทำการเกษต
อาจจะต้องแบบศึกษาข้อมูลนะแล้วก็หาตลาดอันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ